เป็นผู้ต้องหาแหกห้องขังแต่เป็นในโรงพักนะ
หนีไปเลยคืออาศัยจังหวะที่ว่าบอกว่าหิวข้าวครับ
เดี๋ยวให้เมียไปซื้อข้าวให้หน่อยอืมดาบตำรวจที่อยู่ที่โรงพักก็ใจดี
ก็ให้เมียไปซื้อข้าวแล้วก็เอาข้าวจะเอาเข้าไปให้นักโทษที่อยู่ในห้องขัง
ต้องเปิดลูกลง จังหวะเปิดนี่แหละมันผลักแล้วมันดันแล้วมันหนีออกมา
มันมีสองคนไงตำรวจอยู่คนเดียวตำรวจบอกว่าไม่ได้มีอาวุธด้วย
เพราะไม่ทันคิดว่าผู้ต้องหาจะแหกห้องขังออกมาแบบนี้ค่ะ
โรงพักนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อคืนค่ะ ครับ
ดาบตำรวจสำรวยเฉียบแหลมเข้าเวรอยู่คนเดียว
แล้วมีผู้ต้องหาอยู่ในห้องขังสามคนแต่คนที่หนีออกมาหนีกันมาสองคนนะคะ
อย่างที่เห็นในภาพเลย นายปริญญาชาติไทยอายุยี่สิบเจ็ด
นายเรวัตโฆษศาลอายุสามสิบสามซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะทำร้ายดาบตำรวจสำรวยแล้วหนีไปด้วยนะ
ครับ เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะดาบตำรวจสำรวยเนี่ย
เขาบอกว่านักโทษเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหา
ที่ชื่อว่านายเรวัตเนี่ยเขาบอกว่าเขาหิวข้าว ครับ
เดี๋ยวให้เมียที่มาเยี่ยมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยซื้อข้าวกล่องมาให้นะ
ดาบตำรวจสำรวยก็ใจดีอะเนาะก็เออไม่เป็นไรหิวข้าวก็ไม่เป็นไร
เมียไปซื้อข้าวมาแล้วเดี๋ยวจะเอาข้าวเข้าไปให้แล้วกัน
ก็ไขกุญแจครับเปิดห้องขังเอาข้าวเข้าไปให้จังหวะนั้นแหละ
คุณผู้ชม นายปริญญานายเรวัตผลักประตูออกมาแล้วดันอะ
อืมแรงผู้ชายอายุไม่เยอะเนอะอายุแบบวัยรุ่นอะเนอะ
ยี่สิบเจ็ดอะไรแบบเนี้ยแรงมันเยอะไง สองคนอะ
แรงเยอะกว่าดาบตำรวจไงคือดันดันดันดันแล้วก็ต่อยกันบีบคอตำรวจอะ
แล้ววิ่งหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลย คนที่รออยู่คือภรรยานายเรวัตนั่นแหละ ครับ
ทำทีเป็นว่าไปซื้อข้าวมาให้อะ เอารู้กันสิอย่างเงี้ย
ภรรยารออยู่มีรถจักรยานยนต์รออยู่ด้วย
อยู่หน้าโรงพักคือรู้กันตั้งใจจะหนีครับ

สู้สุดฤทธิ์วิ่งตาม ดันดัน
โทษมาเลย ครับสู้กันสู้แบบสู้กัน
ชีวิตนะครับ โอ้โห

ลงพื้นที่ พบว่าผู้ต้องหาที่หลบหนี

หนีไป ตามถนนสายสาม

แดงเข้าถนนสายนิคม
กิโลเมตรที่สิบสองมุ่งหน้าไป
ตลาดนิคมซอยสิบสาม

นี่คือเส้นทางการหลบหนีนะคะ

ทั้งนายเรวัตทั้งนายปริญญาเนี่ยถูกตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดระยอง
จับได้ของกลางเป็นยาไอซ์น้ำหนักสองร้อยกรัม
เมื่อห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาจับได้ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนา
แล้วก็มอบตัวให้กับตำรวจสพนิคมพัฒนาดำเนินคดี
ตอนตีสามวันที่ห้าพฤศจิกายน
แล้วก็ต้องอยู่ในห้องขังของโรงพักค่ะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอน
พลตำรวจโททัตวัฒน์ฮิรันบุรณะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่นะคะเร่งรัดชุดสืบสวนติดตามผู้ต้องหาสองคนนี้
คือมั่นใจว่าหนีไปได้ไม่ไกลหรอก น่าจะอยู่ในพื้นที่ ครับ
ก็เลยต้องเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดไล่ไปตามเส้นทางหลบหนีค่ะ
พฤติกรรมเนี่ยเตรียมการมาวางแผนกันมา
คือจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดว่าเริ่มจากการที่เข้ามาเยี่ยม
จะเอาข้าวมาส่งอาศัยช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เผลอผลักประตูออกไป
แล้วก็เมียจอดรถจักรยานยนต์ติดเครื่องรออยู่หน้าโรงพัก
แล้วก็หนีกันไปแบบนี้คือเหมือนกับว่าวางแผน
ตั้งใจว่าจะหนีส่วนสิบเวรที่อยู่หน้าห้องขังตอนนี้นะคะ
ก็ต้องถูกสอบนะคะตั้งคณะกรรมการสอบความบกพร่องเรียบร้อยแล้ว
ครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของหนึ่งในผู้ต้องหาที่หนีไปอะค่ะ
อ่า บ้านของนายปริญญาไปเจอพ่อไปเจอพี่สาว
ทั้งคู่ให้ข้อมูลแค่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมนายปริญญา ก่อนที่จะหนีอะ ครับ
ไปเยี่ยมมาก่อน ครอบครัวไม่รู้นะ ครับ
ไม่ได้ร่วมวางแผนด้วยทั้งพ่อทั้งพี่สาวบอกนะคะว่าไม่รู้ไม่เห็น
เมื่อวานนี้มีคนไปเยี่ยมหลายคนก็เลยไม่รู้ว่าไปคุยอะไรกับใครบ้าง
หลังหนีออกไปก็ไม่ได้ติดต่อมาหาที่บ้านอีกเลยอืม
สาเหตุที่หนีก็เชื่อว่าอาจจะเครียดเพราะตอนไปเยี่ยมเห็นเลยว่าเครียดมาก ครับ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของผู้ต้องหาอีกคนนึงด้วยบ้านของนายเรวัตนะคะ
บ้านของนายเรวัตปิดเงียบไม่มีใครอยู่ไม่เจอใคร
แต่ได้ข้อมูลมาว่านายเรวัตเนี่ยอยู่กับแม่ที่บ้านแค่สองคนนะ
พ่อเสียชีวิตไปแล้วแต่ไปที่บ้านเนี่ยคือไม่มีใครอยู่แล้ว
แล้วจะเห็นว่าสองคนนี้คือเขายังเป็นผู้ต้องหาที่อาจจะรอการดำเนินคดีตามขั้นตอน
ก็อยู่ในห้องควบคุมตัวของโรงพัก

แล้วก็ทำทีว่าสิบเวรครับผมขอออกไปหิวข้าวไปเอาข้าวที่เมียซื้อมาให้หน่อย

เวนก็ใจดีไงเปิดประตูจะเอาข้าวไปให้
โอ้โหเนี่ยตำรวจต้องคุยกันหนักแล้วนะ